มาดูในสภากันหน่อยก็ต้องบอกมีเรื่องเดือด
นะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นประเด็นดราม่ายาวมาถึงวันนี้เลย
ทำผมไม่ได้นอนเลยนั่งดู Twitter อยู่ทั้งคืน
ใช่ค่ะคือมันมาจากภาพภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูเลยก็แล้วกันเพราะว่ามันมีคนไปถ่าย

แล้วก็เป็นภาพในนั้นก็จะเป็นผู้หญิงกำลังหิ้วกล่องข้าวแบบนี้แหละนะคะ

ภาพนี้พอไปลงในสื่อออนไลน์ก็จะมีข้อความบอกว่า
พบเห็นอดีตดาราสาวลักลอบนำอาหารจะพากลับบ้าน
คือเห็นก็รู้ว่าเป็นใครเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าในเวลาต่อมาเนี่ยคุณสิริลภัสกองตระการหรือคุณหมิว
ซึ่งปัจจุบันเป็นสสกทมของก้าวไกลเนี่ย
ก็โพสต์ผ่าน เอ็กซ์ เลยนะคะเป็นการตอบโต้
ตั้งคำถามบอกคนที่ถ่ายเธอเนี่ยเป็นสสมาถึงสองสมัย
เคยเข้ามาในอาหารเคยเข้ามาในห้องอาหารรัฐสภา
ตอนเลิกประชุมสภาสักกี่ครั้ง
โอ้โหอันนี้คือเรียกฟาดใช่ไหม
คือเธอเองเธอยืนยันบอกว่าอยู่อยู่จนจบประชุมสภาทุกครั้ง
แล้วถ้าหากสสทุกคนอยู่จนปิดประชุม
อาหารมันจะไม่เหลือเยอะแบบนี้หรอก ครับ
ซึ่งปกติเขาก็จะแจกจ่ายอยู่แล้วอาหารเหลือ
แล้วเธอบอกว่าเธอใช้สิทธิ์ที่มี
ไม่ได้นั่งทานที่ห้องอาหารแต่ห่อกลับมาทานที่บ้าน
การไปโพสต์แล้วใช้คำว่าลักลอบเนี่ย
ไม่รู้ว่าสสชายคนนี้เนี่ยอ่อนภาษาไทย

แล้วแล้วแล้วสสหมิวเนี่ยก็ยังเชิญชวนสสคนที่แอบถ่ายด้วยบอก
เอางี้มากินข้าวด้วยกันสักครั้งหนึ่งไหม
อยากจะถามว่ามีจุดประสงค์อะไรถึงมาถ่ายรูป
และลงข้อความแบบนี้เธอพร้อมจะรับฟัง

ชื่อของสสชายที่เป็นเจ้าของ account นี้
ที่ถ่ายรูปของคุณหมิวลงเนี่ย
ก็มีการเดากันไปต่างนานา
บอกว่าอยู่พักนี้เป็นสอสอเขตจังหวัดนี้พื้นที่นี้เป็นสอสอมาสองสมัย
แต่ว่าภาพคนที่เสียหายคือคุณหมิว
คุณหมิวปรากฏในภาพนะซึ่งอยู่ในเป็นอินสตราแกรม
ตอบโต้ทันควันแล้วพอจะเดาได้ว่าใครเป็นใคร

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะคะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็มองได้ว่ามันไม่มีเหตุอะไรจะมาโจมตีก้าวไกล

ในด้านหนึ่งมันก็สะท้อนว่าหลายเรื่องอาจจะ
เรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้มีอะไรมากล่าวหา

ก็พยายามที่จะหยิบยกเรื่องพวกนี้นะครับมามานี่กัน
แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมคิดว่านักการเมืองทุกคน

บางวันเนี่ยเมื่อมีมีคนมาประชุมน้อยเนี่ย

พนักงานที่ที่อยู่ในห้องอาหารเนี่ยยังบอก
เขายังเตรียมมาใส่ถุงด้วยซ้ำว่าขอให้สอสอกลับบ้านหน่อย

ผู้แทนราษฎรมาประชุมน้อยจริงๆนะครับ
ยิ่งวันที่ไม่ได้มีวาระสำคัญเนี่ย

เขาจะวางใส่ถุงไว้ให้เลย

แต่เอาจริงฟังแล้วก็สะเทือนใจนะคะ
สมาประชุมน้อยจนอาหารเหลือ

สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งมีฮะสภาล่มใช่ไหม ค่ะ

มีนับองค์ประชุมกันอยู่เก้าสิบแปดคนใช่ไหม

ใช่ค่ะแล้วก็อยู่กันจริงๆก็คือไม่ถึงครึ่งของสภาผู้แทนด้วยซ้ำไป

ให้กับ ห้าร้อย สมาชิกผู้ทรงเกียรติ

คือมีคนเล่าให้ผมฟังว่า
เวลาเขาเตรียมเนี่ยนะฮะเขาเตรียมให้สสอย่างเดียวนะ
คือผู้ช่วยสอสอมีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาไม่

อ๋อค่ะ เพราะว่าที่รัฐสภาเนี่ยที่สปายสภาสถาน
เขามีโรงอาหารอยู่แล้วที่ต้องเสียตังค์

แต่ว่าด้วยการแก้ปัญหาว่าเออเผื่อสอสอบางท่านเนี่ย
อาจจะออกไปทานข้าวใช่ไหม
ไม่ได้ยินเสียงกดออดของประธานเวลากดเรียก
ก็มีที่รับรองให้แล้วก็กินข้าวแล้วก็เป็นโคต้า
ซึ่งตัวเลขเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไป
เมื่อก่อนมันมีข่าวว่าสักประมาณแปดร้อยบาทต่อคนต่อวัน

คืออย่างนี้ สสที่เล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่า มื้อใหญ่เลย
บางคนประชุมแต่เช้ามันเก้าโมงสิบโมงใช่ไหม ค่ะ
มันคือสามมื้อนะครับเพราะมันจะเสร็จสักประมาณหัวค่ำไง

เที่ยงก็มีการเปลี่ยนเมนูให้มันหนักขึ้นเพราะเป็นข้าวเที่ยงใช่ไหม

แต่ว่าเอากลับบ้านมันเป็นปัญหาไหม
ถ้าดูจากที่ทางรองประธานสภาคนที่สองคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานบอก

สสก้าวไกลวันนี้ประชุมสภาเพราะวันนี้วันพุธใช่ไหม

เขาก็มีการพูดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ ค่ะ
แล้วก็มีคุณหมอทศพรเนี่ยซึ่งเป็นสสให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวี
ผมมีโอกาสสัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าการเอาอาหารกลับบ้านในโควต้าตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ นะครับ อืม
ดีซะอีก จะได้ไม่ต้องไปเหลือ ทิ้ง ให้เพื่อนสมาชิกได้นำกลับบ้าน ค่ะ
แล้วเวลาเหลือเนี่ยบางทีคุณหมอทศพรเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปแจกคนไร้บ้านนะ
คือโฮมเลสที่เขาอยู่ตรงแถวถนนราชดำเนินอะไรต่าง
คือมันก็ต้องเป็นวิธีที่ทำให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนั่นแหละ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นการประชุมสภา
ในวันนี้เนี่ยนะฮะคุณประเสริฐพงศรนุวัฒน์ครับสสบัญชีรายชื่อก้าวไกล
หารือประธานในที่ประชุมถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะ
โดยบอกว่าการเอาอาหารกลับบ้านเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเวลามีอาหารเหลือครับเจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมอยู่แล้วนะครับ

เพราะปกติก่อนกลับบ้าน นะส สเหลือไม่เท่าไหร่หรอกแอบถ่ายรูปแล้วก็

เพื่อให้ข้าราชการแม่บ้านของสภาได้เอาไปกินนะครับค่ะ

อีกทั้งพฤติกรรมของสสชายคนดังกล่าวที่แอบถ่ายผู้อื่น
เอารูปไปเผยแพร่บนสื่อออนไลน์อย่าลืมนะฮะ

เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของการอภิปรายในสภาในช่วงนี้หน่อยนะฮะ
พฤติกรรมของสสบางพรรคบางคนที่ แอบถ่ายรูปแล้วก็เอาไปโพสต์ในโซเชียล
ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่เรื่องนี้ผมต้องนำเข้าหารือท่านประธาน
เพราะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่โดยปกติเราสามารถนำอาหารกลับได้ครับ

เนี่ยครับนอกจากทางคุณประเสริฐ พงศ์นะ ฮะ บางพรรคบาง
ชี้แจงว่าการเอาอาหารสภากลับบ้านไม่ถือเป็นความผิดนะครับ
ปกติจะนำไปบริจาคตามหน่วยงานต่างๆอยู่แล้วครับ
แต่ก็ยังเหลือเน่าเสียเป็นประจำลำบากการขนส่งอีก
ทุกอย่างที่ผมพูดนี่คือทุกขั้นตอนมีต้นทุนหมดนะฮะ
มันก็กลายเป็นภาระอีกต่อหนึ่งเหมือนกันอาหารเหลือ
อาหารที่ เตรียมไว้ให้ส สย้ำนะฮะ ห้าร้อย ชีวิตนะนะครับ ผมก็ คิดว่าไม่มีผลไมอืม ค่ะ
หากอาหารเหลือสามารถใส่ถุงให้สอสอหรือเจ้าหน้าที่นำกลับบ้านได้
สสมีญาตินะครับมีเพื่อนหรือมีทีมงานที่มาช่วยงานเนี่ย
เอากลับไปเผื่อยังได้เลยนะฮะเอาไปฟังคุณพิเชษหน่อย
ที่ก็ใส่ถุงอย่างที่ท่านพูด ไม่มีกฎหมายห้ามนะครับ
ให้ รับประทานในสภาหรือเอากลับบ้าน
ฉะนั้นจากนี้ไปนะครับถ้าตอนเย็นอาหารเหลือ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ใส่ถุงอย่างที่ท่านพูดแล้วครับ
แล้วก็เอากลับบ้านกันนะครับไม่ใช่เฉพาะท่านสมาชิกนะครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่ สามพัน คนเนี่ยนะครับเอาไปทานที่บ้านนะครับ
ไปทานที่บ้านเพราะว่ามันเหลือแล้วก็เสียของนะครับ
เอาไปบริจาคผู้รับเหมาก็เหนื่อยที่จะขนไป
เอาไปใช้แรงงานใช้คนใช้รถนะครับที่จะเอาไปตามที่ต่างๆ
ครับที่ผมได้บอกไปตอนต้นใช่ไหมว่าวันนี้ผมมีโอกาสได้ลองสอบถาม
คุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะฮะสสแพร่เพื่อไทยให้ข้อมูลนะฮะ
คือคุณหมอทศเนี่ยแซวเลยนะบอกว่าคนที่เอาอาหารกลับไปมากที่สุดคนหนึ่งเนี่ยคือผมเอง

โทษนะฮะอันนี้ภาพวันนี้นะวันนี้ที่ประชุมรัฐสภาเขากินอาหารมื้อนี้
อุ้ยดิฉันนึกถึงบุฟเฟ่โรงแรมเลยอะ
ใช่แล้วก็ นี่ครับนะมีสลัดนะครับ อันนี้มื้อเที่ยง เออ

มื้อเที่ยงก็เซตหนึ่งมื้อเช้าก็เซตหนึ่ง
ก็มีการ ปรับเปลี่ยนเมนูไปตอนเช้า อาจจะมีไข่ดาวอะไรต่างๆเงี้ยเหรอ อืม

มีเกียรติ ถ้าเข้า ประชุมอาจจะมีเกียรติแต่ไม่ ค่อยกิน
ไม่ค่อยไม่ค่อยกิน ครับ
ครับแต่ว่าคุณหมอทศพรเนี่ยบอกด้วยนะครับ
บอกว่าการเอาอาหารกลับบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ

แถมแซวด้วยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาปิ่นโตมาใส่ด้วยซ้ำไป
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ที่รัฐสภาแม่บ้านเนี่ย

เป็นการลดโลกร้อนด้วยนะฮะมานั่งห่อให้

บอกว่าหากคิดจะแก้ปัญหาอาหารเหลือดีที่สุด

มีส่วน ได้ส่วนเสียเหมือนกันนะเขาบอกผมไม่เอาก็ได้อืม
หรือถ้าอยากจะให้ให้เป็นคูปองเลยนะครับ
ให้เป็นคูปองมื้อละห้าสิบบาทร้อยบาทอะไรก็ว่าไป
เพื่อให้สสเนี่ยไปซื้ออาหารกินกันเอง
เออ ว่าแนวคิดนี้เข้าท่านะ หรือ

สามารถกำหนดได้ ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ ใช่ ใช่
และงบประมาณก็ไม่ต้องถูกใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ
หรืออาจจะกำหนดเวลาเลิกประชุมให้แน่นอน

ติดภารกิจไปกับรัฐมนตรีไปตรวจราชการไปอะไรต่างๆ

เดี๋ยวไปฟังไปฟังเสียงของคุณหมอทศพรหน่อยนะฮะ การที่ให้สสเอากลับไปเนี่ยไม่ได้เป็นการ ผิดอะไรเลยคือผมไม่อยากให้
ทุกคนรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความผิดต้องแอบแอบทำทุกคนช่วยกันกำจัดช่วยกันทำให้ขยะอาหารเหลือน้อยลง

คนที่เอาเยอะที่สุดในสภาใครรู้ไหม
หมอทศพรฮะ
ไม่ผมจะเอาใส่ท้ายรถ
แล้วก็ไปราชดำเนินไปหัวลำโพงเลยทุกคืน
ไม่ไม่ไม่เลี้ยงก็ดีที่สุดหรือว่าเอาอย่างนี้ก็ได้
คือถ้าจะยัง ยังให้ความกรุณาสสอีกหน่อยก็ให้
คูปอง มื้อละคูปองมื้อละห้าสิบบาทต่อคนก็ได้นะฮะ
หรือร้อยบาทก็ได้อะกินกินมากหน่อย
วันหนึ่งก็ใครมามาตอนเช้าก็รับคูปองไป

แล้วก็ลงไปทานในในโรงอาหารข้างล่างดีที่สุด
นะครับที่จริง คูปองเนี่ยดีดีเลยนะ ค่ะ
คือได้ยินปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่านะ

ว่ามันแบบว่าเออดูรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมากสุด

ใช่อันนี้คือโรงอาหารสำหรับสำหรับเจ้าหน้าที่
ข้าราชการประชาชนที่เขามายื่นเรื่องเนี่ย
ก็กินอาหารข้างล่างเสียตังค์นะครับ

ปัญหานี้นะครับ ทานข้าวมาแล้วใช่ไหม ค่ะ
กำลังดูอยู่ค่ะว่าเมนูเขาน่าทานจังเลย

ก็มีเนี่ยไข่เจียวอะไรนะ ครับ ไข่เจียวทรงเครื่อง
ถั่วลันเตาผัดกุ้ง ผักปลังผัดหมูสับน้ำมันหอย
แกงส้มน้ำพริกกุ้งเสียบผัดไทย
หรือถ้าสอสอมาจากภาคเหนือฮะมีน้ำพริกหนุ่มไส้อัว

แล้วก็คนที่เป็นมุสลิมนะฮะ อาหาร ค่ะ
สำหรับชาวมุสลิมอาหารฮาลาลนะฮะ ค่ะ
มีทั้งข้าวหมกซุปเนื้อนะครับ
ยำอะไรต่างๆรูมิตทะเลแล้วก็มีสลัดบาร์ด้วยนะครับ

อันนี้คือมีแหล่งข่าวก็ส่งภาพมาให้กับทาง นะ
ข่าวเย็นไทยรัฐทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะขอบพระคุณมากนะครับค่ะก็
ครบอะค่ะหิวเลยนะคะ